ดูเรื่องความเดือดร้อนของชาวบ้านกันหน่อยนะคะ
ชาวบ้านร้องเรียนบอกว่าได้กลิ่นเน่าเหม็นค่ะ
ก็เลยไปร้องกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ปรากฏว่าพอหน่วยงานไปในถึงจุดที่เขาร้องเรียนเนี่ยนะคะ

ที่เห็นอยู่นี้นะคุณนัทพงศ์คือปู

ปูเนี่ยเอามาทิ้งเป็นจำนวนมากเลยเป็นปูเนื้อนะคะ

คือเขาคาดกันว่าอย่างนี้ค่ะช่วงนี้อาจจะเป็นเพราะว่าปูเนี่ยราคาสูง
คนก็ไม่กินไงคนก็ไปกินอย่างอื่นอาจจะเกี่ยวกับสภาพเศรษฐกิจด้วย
คนขายเนี่ยก็เลยเอามาทิ้ง

นี่ค่ะอยู่ใกล้กับชุมชนนะคะที่พระประแดงสมุทรปราการ

เขาก็มาร้องเรียนแล้วเจ้าหน้าที่ไปดูคืออยู่ในสภาพที่แบบหนอนขึ้นส่งกลิ่นเหม็นแล้วอะค่ะ

นี่คือสิ่งที่อยู่ใกล้บ้านกับเขา
แล้วเขาเดือดร้อนแล้วก็กลัวว่าจะมีเชื้อโรคแพร่ระบาด
เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นจุดเห็นไหมเห็นน้ำไหมมันคือใกล้กับคูคลองนะคะ
แล้วเดี๋ยวมันจะลงน้ำไปก็จะแพร่เชื้อโรคนะคะ
หัวหน้าฝ่ายสาธารณสุขเทศบาลเมืองลัดหลวงและเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขก็ลงพื้นที่ไป
ตรงนี้นะเขาบอกว่าเป็นพื้นที่ของเอกชนติดกับบ่อน้ำและคลองสาธารณะ
ก็ต้องเก็บแล้วค่ะนะคะแล้วก็เดี๋ยวก็ต้องไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ไปดูว่าใครเอามาทิ้งไว้แบบนี้นะคะ
ก็คาดกันอย่างที่บอกว่าอาจจะมาจากการขนส่งปูหรือว่าการเก็บไม่ดีเรื่องหนึ่งนะคะ
ทำให้เน่าเสียแล้วต้องเอามาทิ้งแล้วก็กำจัดด้วยวิธีแบบนี้หรืออีกอย่างหนึ่งคือขายไม่ออกนะคะ
ก็เลยต้องเอามาทิ้งโอ้โหชาวบ้านเดือดร้อนเลย